ทางด้านของกรุงเทพมหานครค่ะ ประกาศหยุดการเรียนการสอนโรงเรียน
สังกัดนะคะเนื่องจากในวันที่เจ็ดสิงหาคม
มีการใช้บุคลากรครู
พื้นที่แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ของโรงเรียน
จำนวนมากก็เลยปิดในวันที่ แปด สิงหาคมค่ะ
นายจรูญมีธนาถาวรผู้อำนวยการสำนักการศึกษากล่าวถึงกรณีโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้ง สี่ร้อยสามสิบแปด แห่ง
หยุดทำการเรียนการสอนในวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคมนี้ว่า
เพราะว่ามีการจัดออกเสียงประชามติวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม
ต้องใช้สถานที่ของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครจำนวนมากเป็นสถานที่ออกเสียงประชามติ
และได้ขอความร่วมมือให้ข้าราชการครูในสังกัด มาทำหน้าที่เป็นกรรมการประจำหน่วยออกเสียง
รวมถึงต้องใช้โต๊ะเก้าอี้ของโรงเรียนวัสดุอุปกรณ์อื่นของโรงเรียน
และหน่วยงานภายนอกในการมาจัดออกเสียงประชามติ
ประกอบกับยังไม่ทราบกำหนดเวลาแล้วเสร็จของการออกเสียงประชามติที่แน่นอน
ทางกรุงเทพมหานครจึงจำเป็นต้องให้โรงเรียนในสังกัดทั้ง สี่ร้อยสามสิบแปด แห่งหยุดทำการเรียนการสอน หนึ่ง วัน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่และครูได้จัดเตรียมสถานที่ให้กลับสู่ภาวะปกติ
พร้อมจะใช้ทำการเรียนการสอนเด็กในวันต่อไป
นะคะนายแพทย์พีรพงศ์สายเชื้อปลัดกรุงเทพมหานครบอกว่า
การออกเสียงประชามติวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
ทางกรทมแนะให้บุคลากรปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องโปร่งใส
วางตัวเป็นกลางรอบครอบรัดกลุ่ม
ทั้งด้านการตรวจความเรียบร้อยของสถานที่

และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกเสียงประชามติให้เรียบร้อย
เตรียมเจ้าหน้าที่ให้การสนับสนุน
การปฏิบัติงานด้านความมั่นคงเพิ่มเติม
ถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้ดำเนินการแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีค่ะ